สวัสดีค่ะแฟนๆบุปผาราตรีนั้นคงจะดีใจนะ
เพราะว่าภาคใหม่กลับมาแล้วค่ะ
แต่ครั้งนี้นะคะไปหลอนไกลถึงประเทศญี่ปุ่นเลย
แหมเรื่องราวเนี่ยมันชักจะบานปลายไปกันใหญ่แล้วค่ะ

ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่คุ้น
ทำไมมันเหมือนเอาแฟนฉันมารวมกับ

ทำไมถึงเลือกนักแสดงเป็นแฟนฉันมาประกบคู่กับบุปผาราตรีอย่างนี้ล่ะพี่ เราเราเริ่ม
เราเริ่มจากที่ไอ้ไอ้ไอ้แน็กก่อน
คือครูหานักแสดงนำเป็นแน็ก
แน็กเสร็จแน็กเสร็จไอ้ตามมาด้วยแจ็คไอ้แจ็ค
พอไอ้แจ็คเสร็จพี่มีไอ้ไอ้แน็กแล้วก็ต้องมีแจ็คมีแจ็คทำไมไม่เอาพวกนี้มาเลย
แจ็คก็ เลยไปกวาด กวาดทีมมา ให้ มันครบทีม ค่ะ
พอได้ไอ้พวกแก๊งนี้แล้วก็จะหานางเอกตอนแรกจะหานางเอกใหม่
แต่ว่าเฮ้ยมีคนเสนอว่าทำไมไม่เอาน้องก้าว
โอ้โหเราก็แบบโอ้โหน้องก้าวเขาระดับไฮโซ
ขนาดนั้น เรา เรา เออเรา นี่เราไฮ โซ จริงป่ะบอกเขาไป
เขาจะเล่นกับเราเหรอใช่ไหมเขาจะยอมเล่นเหรอ
แต่ว่าเอาถ้าเก้าเล่นก็โอเคเลยนะ เพราะว่าเก้ามี character ที่แบบ
กับผีบุปผา อ่าแล้วพอมารับเป็นยังไงบ้าง ได้
พี่เขาหลอกมาเป็นยังไงบ้าง และแรงงง
คือดีใจค่ะต้องขอบคุณพี่ต้อมมากที่แบบให้โอกาสแล้วก็เล็งเห็นว่า
เราเราสามารถแบบประคองบทนี้ได้

พี่ตองก็บอกว่ามันเป็นบุปผาในแบบสไตล์ใหม่เลยสไตล์พี่

เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเชื่อใจกันแล้วเราก็ต้องเดินไปด้วยกัน
เล่าหน่อยซิเล่าหน่อยตัวละครผีตัวนี้เป็นยังไงบ้างในภาคใหม่บุปผาราตรี
ก็คือคุยกับพี่ต้อมพี่ต้อมก็บอกว่าเนี่ยบุปผาคนเก่าเนี่ยเขา จะมีแบบมีความเป็นชั้นเดียวอืม
แต่เราอะมาใหม่เราต้องสองชั้น

ตาสองชั้น ทำตา

แล้วเป็นไงบ้างเราถ่ายทอดบทนี้
ไปบ้าง คือพี่ต้อมเขาบอกว่าเขาว่าชอบชอบแววตาเขาอยากให้แบบเล่นอะไรที่แบบเราไม่รู้ว่าเราคิด
อยู่แล้วก็แบบ พูดออกไปเนี่ย คนไม่รู้หรอกว่าเราเราคิดอะไรอะไรเงี้ยมันเป็นเสน่ห์ของ character นี้อะไรเงี้ย ค่ะอ๋อ
คือไอ้ไอ้บุปผาคนเก่าเนี่ยมันจะฆ่าคนมันจะร้ายตอนหลังจากมันถูกทำร้าย

แต่อีภาคใหม่นี่แม่งฆ่าคนก่อนที่มันจะ
คือไปฆ่าด่า จะฆ่าฆ่าเขาก่อนเลย
มันฆ่าแล้วมันก็หนีไปญี่ปุ่น
นั่นแหละเรื่องมันเริ่มมันมันเพราะฉะนั้นมันมันจะมันจะขั้วมันจะตรงข้ามกันนิด
แล้วเป็นไงบ้างคะแน็กเล่นเรื่องนี้ค่ะ
ไปถ่ายทำไกลถึงเมืองนอกเลยความยากลำบากในการถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง โอ้สำหรับผมเนี่ยเรียกว่าสนุกมาก
ก็แบบเหนื่อยแต่ก็สนุกแล้วแบบ
ทุกอย่างแบบเราได้มาเจอเพื่อนด้วย ก็เลยทำให้งานรู้สึกว่ามันมันง่ายกว่าที่คิดแบบว่าโดยที่แบบเราก็ฟังที่พี่ป้อมบอกว่าอยากให้ทำอะไรเราก็ทำตามที่เขาบอก

เพราะความรัก

หรือเพราะเราเป็นแค่ผู้หญิงหน้าโง่คนหนึ่ง
คนที่เขาเล่าให้ฟังเขาบอกเขาเห็นเหมือนเป็นผีญี่ปุ่นแม่ลูก
กลับมาคราวนี้พี่บุภาหวังไหม
ว่าจะโกยเงินถล่มทลาย

ไม่เอ่อถ้านับภาคสามเนี่ย น่าจะประมาณ ห้าหก ปีมั้ง ห้าหก สามจุด สอง อืม
ปีเจ็ดปีอะไรแถวนั้นแต่ว่า เอ่อไอ้คาดหวังเนี่ยนะ ค่ะ
ไม่น่าจะเรียกคาดหวังเนี่ยแต่ว่าเราอยากให้คนดูสนุกกับงานที่เราทำเยอะที่สุด
เท่าที่เท่าที่จะเป็นไปได้อ่าคือถ้าเกิดว่า เอ่อเขา ทำออกมาแล้วเขา
ไม่แม้แต่โอกาสจะลองไอ้ตัวนั้นน่ะมันเราจะรู้สึกแบบโอ้
แต่ถ้าเกิดเขาเข้าโรงมาดูแล้วแบบ แค่นั้นอะ คือคือโอเคละ ค่ะ
แล้วผีภูผาล่ะคะ เรื่องนี้ค่ะ ค่ะ
อยากจะให้แฟนมาดูจุดเด่นเลยที่จะจุดขายเลยเรื่องนี้

เซ็กซี่เหรอภูผา เซ็กซี่เหรอ มีมีนะมีมี

เท่าพี่บอย

คือกลิ่นอายของบุปผาที่พี่ต้อมยังคงไว้เนี่ยก็ยังมี
คืออยากให้ไปชมใน
ใน ในด้านของ part ของ

นะคะที่ที่พี่ต้อมเขาอยากจะนำเสนอแบบผีไม่ได้แบบ ไม่

อกมาแบบว่าตุ้งแช่แล้วนะอยู่ในแบบที่มันมืดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนี่มาสว่างกลางหิมะเลยนะจ๊ะเออมาพัก

เนี่ยพี่พี่สนใจเรื่องการแสดงอะ

ในกลุ่มวัยรุ่นสมัยนี้ก็คือน่าจะเป็นตัวของของเก้าเอง
ตัวนักแสดงเองเนี่ยแหละ แต่ครั้งนี้ การที่ก้าวรับบทแบบบุปผาราตรี

เพราะว่าคุณจะประคองบทตรงนี้ออกมาได้ยังไง
ให้ไม่ถูกเปรียบเทียบแล้วให้มันแตกต่าง
ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันพี่ว่าถ้าคอหนังเนี่ย
นักแสดงแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการแสดง อืม

แล้วเวลาออกมาเนี่ยภาพในจอ อารมณ์ที่เขาอันเนี้ย
พี่ว่าในในตัวก้าวกับหนังเรื่องนี้
มันมีทุกอนูของของการแสดงที่

เฮ้ยอย่างเงี้ยมันมันมันคือมันมันมันใช่มันมันใหม่ มัน
มันด้วยอารมณ์ของวิธีเล่าเรื่องแบบนี้
สมัยนี้มันมันเล่าแค่นี้มันพอแล้ว
ตอมคะสุดท้ายแล้วค่ะบอกอะไรคุณผู้ชมหน่อยค่ะ อ่า
หนังสนุกอารมณ์สนุก
ดูได้ทั้งครอบครัวเลยฮะดูได้ทั้งครอบครัว

คุณผู้ชมเป็นแฟนของหนาวหนาว
ให้เหมาะเลยนะคะกับภาพยนตร์เรื่องนี้

นะคะถ้ายังไงก็ไปอาริกาโตกันที่ในโรงภาพยนตร์ได้นะคะ
วันนี้ฝากด้วยนะบุภาราตีอาริกาโตะ

ครับ